โอ้ประเทศไทยมาถึงจุดนี้ได้ไง

ดูด้วยคนอดอยาก ดูดู ดูเองเถอะพี่น้องเอ้ย อะไรกันเว้ย ตายตายตาย ดูด้วยเขาแจกข้าวของ ไปได้
นี่แหละบริหารประเทศดีที่สุดเป็นอย่างนี้แหละครับ ดูทั่ว ให้ประชาชนอดอยากปากแห้ง
ดูกันเองเด้อ
ไป
แชร์ข้าวของครับ
อย่างไรดี ดูเอาเองก็แล้วกันนะครับ ประเทศไทย มาถึง

ดูเองก็แล้วกัน คนแจกก็ลำบากใจ บอกอะไรก็ไม่ได้

จบนะครับพี่น้องแบบนี้ จบเลยครับ
ก็ไปเลื่อมเมืองไปได้อะฟัง
เฉพาะเธอจะได้แจกต่อเพราะจะไม่อะไรกันเลย

จะว่าไงแล้ว
เดี๋ยวเอากระดาษเขียนชื่อมาหย่อนไว้นะคะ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

ให้คนยากคนจน ใช่ค่ะก็จะแบบช่วยอะไรได้ก็ช่วยแต่ก็พยายามจะให้เขารักษาระยะห่างเต็มที่แหละค่ะ เพราะ ไม่อยากให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มด้วยนะคะค่ะ ค่ะ เออเรา ก็บอก เราก็บอกกล่าวเขาตลอด เวลา อ๋อแต่เราจะแจกอีกนานไหมนี่

ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะจนกว่าเราจะพ้นวิกฤตเนี่ยแหละค่ะ
ก็ยังรวบรวมกันอยู่ค่ะ
ข้าวสารเอาไปไหนมาเอาข้าวสาร

เรามีครอบครัวอยู่กี่คนเนี่ย อยู่ คนเดียว
ก็ดีใจที่ผู้มีใจเป็นกุศลมามอบให้